เอาไปต่อเนื่องกันเลยเมื่อสักครู่เห็นน้องก้าวสุภาษาราแล้ว

เพราะว่านอกจากจะมีภาพยนตร์แล้วมีซีรีส์แล้ว
ล่าสุดค่ะที่เธอเพิ่งไปจรดเซ็นปากกามานะคะ ค่ะ

ไปเป็นนักแสดงในสังกัดวิกพระรามสี่

เพราะว่าปกติเห็นก้าวเป็นแบบวัยรุ่นใส

แต่ล่าสุดค่ะเธอได้มารับบทบู๊
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เนื้อหอมสุดนะคะ

หลังจากที่ตัดสินใจจะหลดปากกาเซ็นสัญญากับวิกพระรามสี่
ตอนนี้มีละครเจาะคิวให้แฟนได้ชมทันใจเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวก็บอกเลยว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก

เปิดโอกาสให้เธอได้ลองแสดงบทบูธ
ซึ่งก็เป็นบทบาทที่ท้าทายความสามารถ
และแม้ว่าตอนนี้แน่นอนล่ะบทใหม่แบบนี้กดดันเหลือเกิน

แล้วก็นักปรึกษาพี่จุ๊บด้วยนะครับ
บทบาทที่ที่เข้ามาใหม่ๆหนูเชื่อว่าหนูหนูหนู หนู
หนูเลือกมากขึ้นแล้วแล้วคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผ่านมามันไม่ได้เลือกนะคะแต่มันก็เลือกค่ะ
แต่ว่า อนาคตเราอยากได้อะไรที่มันแปลกใหม่มากกว่า

ได้พี่นกที่แบบเห็นเราว่าแบบเราสามารถเล่นบูได้
หรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงไปทางในทางแบบห้าวๆได้
ทั้งที่แบบพี่นกก็ไม่เคยเจอหนูเลยมาก่อน
ว่าแบบเออหนูเป็นคนห้าวหรือเป็นคนอะไร
อยากให้คนดูเห็นเห็นเราใน character

มากเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่ว่าความคล่องตัวของผู้หญิงตัวเล็ก
มันก็สามารถทำให้แบบ มีความบู๊มี action
หรือว่าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกันเลย
นอกจากนี้นะคะนักแสดงสาวยังได้ชี้แจงอีกหนึ่งประเด็น

เห็นหนุ่มซุปเปอร์หวานใจนอกวงการตามติดทุกงาน
เหมือนว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของก้าวไปซะแล้ว
เธอเองก็ยืนยันนะคะว่าผู้จัดการ
ยังคงเป็นคุณพ่อคุณแม่คอยดูแลคิวงานให้
ส่วนหวานใจเนี่ยมีส่วนช่วยในการสกรีนงานบางส่วนก็เท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้เราเราคุยกันมันก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบดีมากๆกับเรา แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วอะค่ะ คือ ถ้าวันหนึ่งมันแบบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะค่ะเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นครอบครัวหนูไปแล้ว ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็รักเขาเหมือนลูกคนนึงต้องบอกก่อนเขามีงานประจำอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เขามาช่วยเนี่ยก็คือแบบมันก็ด้วยความแบบ เอ่อด้วยความผูกพันอะไรบางอย่างในครอบครัวหนูด้วยเลย
ช่วยสแกนช่วยคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจดีกว่าค่ะ

แต่ว่าที่น่าจับตามองเนี่ยคือผลงานอย่างที่บอกไปแหละ
รอดูกันแล้วกันนะคะว่าน้องก้าวแบบสไตล์ใสสวยหวานแบบนี้